รยากาศเลือกตั้งเนี่ยคึกคักหลายหน่วยเลือกตั้งเลยครับ
เรียบร้อยค่ะจะบอกเลยคุณต่อคิวยาวเหยียดเลย
เจอปัญหารถติดใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะรถติดหนักเลย
หลายคนอาจจะเจอรถติดอากาศร้อนแล้วว่าคนแน่นคิวยาว

ว่าทุกคนนั้นตื่นตัวในการใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ในขณะที่บรรดาทหารหารครับก็ไปใช้สิทธิ์เหมือนกันครับ

หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ เขตดอนเมือง
บริเวณเต็นต์จุดขนถ่ายวัสดุ
แผนกรถกิจการพิเศษกรมขนส่งทหารอากาศ
จุดนี้ก็จะเห็นเลยครับนี่ต่อคิวเรียงยาวแบบนี้
และดูยืนต่อแถวแล้วก็ด้วยทรงผมเสื้อพ่งเสื้อผ้า
รู้เลยทหารครับทหารอากาศจากกรมกองต่าง
ออกมาลงคะแนนกันอย่างล้นหลามเลยครับ ใช่ค่ะ

ฉันพาไปที่เขตคลองเตยก็แล้วกันนะคะ
ยังคงมีประชาชนค่ะออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่ลานกีฬาชุมชนคลองเตยแฟลตหนึ่งถึงสิบนะคะ

ก็จะมีคนเนี่ยมาต่อคิวยาวเพื่อรอใช้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ
ผู้อำนวยการเขตคลองเตยท่านเปิดเผยแบบนี้นะคะว่า
เขตคลองเตยมีประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยประมาณถึง เจ็ดหมื่นสามพัน คน
ภาพรวมตั้งแต่เช้าเนี่ยผ่านไปอย่างราบรื่น
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเหลืออีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ

ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าประชาชนมาใช้สิทธิกันเยอะแล้วค่ะ

จริงจนตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้เนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะใช้สิทธิ์กันเยอะมากแล้ว
จริงเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดหีบตอนแปดโมง
จนถึงช่วงสิบโมงสองชั่วโมงเท่านั้น
มาใช้สิทธิ์กันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ